โอม เอ๋ย อีนางลูกแม่นี่เอ๋ย
คนดีของแม่นี่
เอ เอ เอ เอ เอ
มือไขว้เปล แม่นี่ที่เหเพลงกล่อม
ว่าขวัญเอ้ยขวัญมาอย่าร้องไห้งองแง
ผีบ้านผีเรือนปกปักดูแล ลูกแม่หลับให้สบาย
แม่จีเอาเดือนต่างใต้เอาร่มไม้จางชายคา
แม่ธรณีพระแม่คงคาโอบกอดวิญญาณเจ้ามาจนใหญ่
รักไม่มีขอแม้ ห่วงเจ้าดังด
วงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป
มีความห่วงใยแม่ตามต่อยต่อย
เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ ป่าดิจิตอล
เจ้าอย่าลืมที่นอนมอนเก่า
อย่าลืมปลาร้าปลาเจ้า
อย่าลืมส่งข่าวถึงแม่บ้างเด้อลูกเด้อ
โคราชบ้านเองเขาใหญ่
แนวเพลงพงไพเสียงนกละเมอ
หากใครเขาทำให้เองน้ำตาเอ่
จิเอารักแท้ของแม่เยียวยา
เอ เอ เอ

เอ

มือไขว้เปล แม่นี่จิเฮ
เลงกลม
ขอบคุณค่ะ